มาดูเรื่องราวความทุกข์ความเดือดร้อนของผู้หญิงคนนี้กันหน่อยนะครับ
ถึงขนาดที่ว่าเธอต้องถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน

คือเธอบอกว่าเธอไปจอดรถอยู่กินก๋วยเตี๋ยวกำลังกินอร่อยเลยครับ
เศษปูนจากบนสะพานเนี่ยมันร่วงลงมาใส่บริเวณรถของเธอ

ซึ่งพอเธอออกไปดูปั๊บปรากฏว่าเขาพูดยังไงรู้ไหมฮ

ก็บอกแล้วให้เลื่อนรถไงก็ไม่ยอมเลื่อนเนี่ย

รถนะรถนะ
จริงๆเลย

ใช้คำว่าตะโกนบอกบ้าอ๋อนี่มันถนนนะ

โอ้โห

แล้วเห็นไหมฮะในวงกลมสีแดงมันจะมี ตุบลงมา โอ้นั่นนั่นนั่น
คือผู้หญิงคนนี้เธอก็ถ่ายคลิปเอาไว้

ผู้รับเหมาเจ้าไหนรายไหนบริษัทไหนเป็นคนดูแลเนี่ย
ก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าย่านบางขุนเทียนไม่มีที่กั้น
ใช้วิธีตะโกนบอกว่าเดี๋ยวจะเคลื่อนย้ายแผ่นปูนแล้วนะ
ตะโกนบอกแบบนี้เสร็จปั๊บแล้วก็ยกแผ่นปูนเลย
ชาวบ้านเคลื่อนย้ายรถกันไม่ทันเศษปูนก็ตกมาใส่รถ

เธอมีข้อความด้วยนะ แปะอยู่ในคลิปเห็นไหมฮะ ข้อความสีดำตัวหนาเนี่ย ค่ะ จ้า
ขออนุญาตอ่านตามหน้าจอนะครับ ความทุเรศของผู้รับเหมา ค่ะเอาเลยค่ะ
กับคำพูดที่ว่าตะโกนบอกแล้วก็ต้องรอให้มีคนตายก่อนไหมคะ
นี่นะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอได้มีการโพสต์คลิปนี้
แล้วก็มีการติดแฮชแท็กที่นี่ประเทศไทย
แท็กไทยรัฐทีวีสามสิบสองด้วยนะครับ นี่นะฮะ
เธอบอกว่านี่บริษัทไหนเนี่ยปรากฏว่ายังไงรู้ไหมฮะ
ทางนู้นก็คือเหมือนกับว่าต้องถามหัวหน้าอีกทีหนึ่ง
เออถามชื่อบริษัทแล้วฝั่งนู้นบอกว่าต้องโทรถามหัวหน้า
วันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปคุยกันกับเจ้าของคลิป

บอกว่าบ่ายเมื่อวานนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ใกล้กับจุดนี้เลยฮะ
จู่เศษปูนจากผนังสะพานข้างบนที่เขามีการเคลื่อนย้ายกัน
ที่คนงานกำลังติดตั้งมันร่วงลงมา
เป็นจังหวะที่เธอเนี่ยสั่งเกาเหลาต่ออีกหนึ่งชาม
นั่งรออยู่ในร้านแหมเหมือนเดชบุญเหมือนบุญช่วย
เพราะถ้าหากว่าเธอไม่สั่งเกาเหลาแล้วไม่นั่งอยู่ในร้านออกไปดูตอนนั้น
ปูนอาจจะร่วงใส่หัวเธอก็ได้

แต่คนงานที่อยู่ข้างบนเนี่ยตอนที่เธอไปตะโกนถามเนี่ย
สิ่งที่เธอได้รับคำตอบกลับมาแหมมันจี๊ดมากเลย
มันขึ้นไปถึงสมองเลยฮะ พอไปตะโกนบอกว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้ล่ะ ยังไงคะ
เขาตอบกลับมาว่าก็บอกแล้วไงว่าให้เลื่อนรถออกไม่ได้ยินเอง

ไม่มีคำขอโทษใดๆ เธอเล่าแบบนี้ครับ อืม
แล้วพี่เขาเอามาเสิร์ฟยังไม่ทันยังไม่ทันจะวางเลยค่ะ
บึ๊บลงมาคือยังบอกพี่ว่า
พี่หนูแบบโชคดีมากเลยที่หนูอยู่

คือถ้าหนูสมมุติอารมณ์ที่ว่าหนูจ่ายตังค์ไปแล้วเนี่ย
หนูเดินมาพอดีแน่นอน
คืออันนั้นคือเป็นอารมณ์หนูก็ไม่รู้หรอก
ทั้งที่ก็ก็อิ่มแล้วนั่นแหละแต่ก็คือก็สั่ง

สวนกับทำไมไม่บอกก่อนเราก็คือแบบประมาณนี้
ก็ตะโกนบอกแล้วไงไม่ได้ยินเอง

แล้วดูสิครับเนี่ยเศษชิ้นส่วนปูนที่มันร่วงลงมา
แล้วก็มีรถเขาจอดอยู่นะฮะ แล้วนี่ใครรับผิดชอบ ค่ะ
เนี่ย เจ้าตัวบอกนะครับว่าส่วนหนึ่งนะความหิวอาจจะช่วย เซฟชีวิตเธอ
นั่งรอเกาเหลาต่อใช่ไหมฮะ แต่ในมุมความเชื่ออันนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล อืม
เธอห้อยพระหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเท่าชัยนาทด้วยก็เลยอาจจะทำให้เธอแคล้วคลาด
เพราะถ้าเธอเดินออกมาเร็วกว่านั้น เศษปูนอาจจะมาร่วงใส่ร่างกายเธอก็ได้นะครับ
พนักงานร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าว่าตอนนั้นคิดว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน
เพราะมันมีเสียงดังมากออกไปดูนี่ตกใจเลยเพราะว่ามันมีเศษปูนชิ้นใหญ่ร่วงลงมา
แล้วเหตุการณ์แบบนี้เธอบอกว่าเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับตอนแรกเนี่ยก็กลัวแต่หลังๆเนี่ยเริ่มชิน
ชาวบ้านต้องมาปรับตัวให้ชินเองเหรอครับเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานี้ถือว่ารุนแรงที่สุด

อยู่ตรงนี้มาแต่ละครั้งจะมีเจ้าหน้าที่มาบอกชาวบ้าน

แต่เมื่อวานไม่มีใครมาบอกเลยครับ
มันดึงไม่ขึ้นแล้วมันก็มีเศษลงมา
ไม่ใช่ว่าเศษอันเล็กมันเป็นก้อนใหญ่ลงมา

แล้วเขาก็บอกว่าเขาตะโกนมาบอกแล้วว่าให้เขยิบรถ

คือคนรับเหมาที่นู่นเขาบอกว่าให้เขยิบรถ

แต่คืออยู่อย่างนี้เราไม่ได้ยินอยู่แล้วอะค่ะ
ทั้งเสียงรถเสียงอะไร ใช่แล้วเขาก็ไม่มี safety ปกติเขาทำ
เหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่กรมทางหลวง
และผู้รับเหมาที่ดูแลโครงการมาพูดคุยผู้เสียหาย

และขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ
จริงถ้าขอโทษตั้งแต่ตอนเกิดเรื่อง

มันอาจจะไม่ลุกลามบานปลายก็ได้
แล้วก็ต้องป้องกันอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ
นายอัครเดชนายช่างโยธาชำนาญงานกรมทางหลวงบอกว่า
ตอนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กำลังติดตั้งราวสะพานสำเร็จรูป
เลยมีเศษคอนกรีตร่วงลงมา
รับเป็นความผิดพลาดจากการประสานงาน
ระหว่างเจ้าหน้าที่บนสะพานกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านล่าง
ก็เลยทำให้ไม่มีใครมาดูแลตรงจุดนี้
ไม่ได้มีใครมาบอกเหมือนกับที่ชาวบ้านเขายืนยันว่าที่ผ่านมา

เบื้องต้นสั่งงานให้คนที่ปฏิบัติหน้าที่หยุดงานชั่วคราวนะครับ

รวมทั้งย้ายช่วงเวลาไปทำงานตอนกลางคืน
เนื่องจากช่วงกลางวันมีผู้คนพลุกพลาด
และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีก
เนี่ยครับปัญหาที่เกิดขึ้นย่านพระรามสอง
ดราม่าเกิดมาเรื่อยเลย

การป้องกันไม่ให้เกิดก็สำคัญนะคะ